ฟังข่าวนี้นะคะแล้วก็ตั้งคำถามว่ามันเป็นไปได้ไหม
มีแม่คนหนึ่งแม่แท้เลยนะคะ
ใช้สายเข็มขัดสายเข็มขัดกระจกฟาดไปที่ลูกตัวเอง
ทำร้ายลูกตัวเอง ตีลูกตัวเอง
ตีลูกตัวเองสาเหตุบอกว่าลูกสาววัยสิบหกปีเนี่ย
ไปทำเสน่ห์คุณสัย ใส่พ่อเลี้ยงให้พ่อเลี้ยงหลงรัก
แล้วสุดท้ายดูสิคะเลือดอาบเลยค่ะ
พอทำร้ายร่างกายเธอเสร็จแล้วนะคะ
พ่อเลี้ยงทั้งแม่แท้ปิดล็อกกุญแจ
หนีออกจากบ้านขังเธออยู่ในบ้าน
แล้วเป็นจังหวะที่มีพนักงานมาเก็บค่าน้ำค่าไฟ
ผ่านมาพอดีตรงห้องเช่าตรงนี้
เธอตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแล้วดูสิเนี่ย
เลือดเต็มเลย เลือดเต็มเลยคุณ ก็สายเข็มขัดอะก็กระจกอะ นั่นอะเลือดเต็มเลยค่ะเจ้าหน้าที่ไปไปช่วยเหลือนะคะ มันก็แตกมันก็บาดเนอะ

หลังสวนอยู่ในถนนหลังสวนนะคะ
ซอยหกเขตเทศบาลเมืองหลังสวนชุมพรค่ะ
กู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ชาวบ้าน
ไปช่วยเหลือน้องเอนามสมมุติว่าชื่อน้องเอละกันนะ
หญิงสาววัยสิบหกปีเธอถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
แล้วก็ถูกขังไว้ในห้องตรงนี้

สวมชุดนอนลายการ์ตูนมีเลือดแห้งเนี่ย

มีบาดแผลบริเวณสรรมือข้างซ้ายสองแผล
ด้านหลังมีรอยฟกช้ำทั้งตัวเลยนะคะ
กู้ภัยต้องรีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลหลังสวน
ภายในห้องเนี่ยเข้าของกระจัดกระจายค่ะ

แล้วก็มีรอยเลือดเนี่ยเต็มห้องเนี่ย

เธอถูกแม่แท้ใช้สายเข็มขัดตี

ฟาดจนเธอได้รับบาดเจ็บนะคะ

ทำเสน่ห์ให้พ่อเลี้ยงหลงรัก

หลังก่อเหตุพ่อพ่อเลี้ยง

ได้เลิกรากับแม่ตั้งแต่เธอยังเด็ก

ต่อมาแม่ไปมีสามีใหม่
แต่สามีใหม่ก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ไม่นานนักแม่ก็พบรักใหม่กับหนุ่มรุ่นน้องวัยสามสิบเอ็ดปี
ระหว่างนี้น้องเอเนี่ยก็ถูกแม่ทำร้ายเป็นประจำ
เพราะแม่หวาดระแวงว่าลูกจะไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพ่อเลี้ยง

แม่ก็เลยตัดสินใจยึดโทรศัพท์มือถือ
เพื่อดูเบอร์โทรศัพท์ทุกเบอร์ที่น้องเอเนี่ยโทรเข้าโทรออกและติดต่อ

ถ้าเป็นเบอร์แปลกก็จะคัดคันเลยนะนี่เบอร์ใครของใคร

แต่พอตอบว่าไม่ใช่แม่ก็ยิ่งโมโหเอ้า
แม่โมโหแล้วก็ทุบตีน้องเอค่ะ
ตอนนี้ทางพมนะคะได้ให้การช่วยเหลือเรื่องของเงินเยียวยา

ถ้าเกิดว่าน้องมีความประสงค์จะอยู่บ้านเพื่อนอันนี้ก็ได้
แม่ของน้องเอค่ะคุณผู้ชมแม่ของเพื่อนของน้องเอบอกว่า
ยินดีให้พักอาศัยแล้วก็จะช่วยดูแลให้นะคะ
ทางโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวก็จะคอยตามเรื่องให้อย่างต่อเนื่องนะ
คุณดูนะที่ถามไว้ตั้งแต่ตอนต้น
คุณคิดว่าเรื่องแบบนี้มันจริงไหมมันมีไหม

สะท้อนใจมากนะข่าวนี้นะ ใช่ใช่